หลังจากที่เรานำเสนอข่าวเรื่องราวของนักร้องนักแสดงสาวคุณนุ๊กสุธิดาไปนะคะว่า
ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะตอนนี้ก็ใช้วิธีการรักษาด้วยการกลืนแร่กำมันตรังสี
เพื่อที่จะฆ่าเชื้อล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้เข้าไปสอบถาม
อาการของพี่นุ๊กสุธิดาที่ตอนนี้มาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของพี่โก้ธีรศักดิ์
ซึ่งพี่โก้เนี่ยคอยดูแลอยู่ไม่ห่างตั้งแต่ตรวจพบก้อนเนื้อที่คอซึ่งตัวพี่นุ๊กเองนะคะ
ยืนยันว่าสรุปแล้วตัวเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์ไม่ใช่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ
ส่วนวิธีรักษาก็คือใช้วิธีกลืนแร่ผสมกัมมันตรังสีตามเดิมนั่นแหละ และต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีวิตค่ะ
จริง ๆ แล้วที่ที่นุกเป็นก็คือมะเร็งไทรอยด์ต้องบอกอย่างนี้ ไม่ค่ะ อ้าวไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองเหรอคะ
แต่ว่ามันลามไปที่น้ำเหลืองปกติเนี่ยมะเร็งไทรอยด์จะไม่ค่อยลาม
นอกจากว่าพวกที่ปล่อยไว้นานจริงๆนี่ก็คือลามไปที่น้ำเหลือง
ตัดออกมาทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดจุด เรียกว่าเลาะออกมาเป็นพวงเครื่องในไก่ทั้งหมดเลย
ก็เป็นการกลืนแร่ผสมกัมมันตภาพรังสีอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งชนิดอื่น
ก็คือการให้คีโม แต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยก็คือการกลืนแร่
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทานเปลี่ยนไปเลยตลอดชีพก็คือฮอร์โมนไทรอยด์
เพราะเราไม่มีแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีพ
หลังจากนี้อีกหกเดือนเราก็จะต้องไปตรวจค่ามะเร็งก็จะต้องไปอัลตราซาวด์ไปเช็คทั้งหมดว่า
มะเร็งหรือความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันมันหมดไปหรือยัง
อืมเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ๊กด้วยนะคะส่วนเรื่องกำลังใจค่ะ
เจ้าตัวประกาศชัดนะคะว่าโอ้โหใจสู้เกินร้อยเพราะได้กำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างอย่างล้นหลาม
ซึ่งณตอนนี้ที่ต้องเผชิญกับโรคมะเร็งก็ทำให้เธอเข้าใจ
หัวอกของนางเอกร่วมรุ่นยุคเก้าศูนย์อย่างพี่นิ้งกุลสตรีเป็นอย่างดี
พร้อมกับส่งกำลังใจให้พี่นิ้งมีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายด้วยค่ะ
มีอยู่วันที่แบบไม่เอาแล้วจะไม่รักษาอะไรละแต่พอหันไปเห็นข้อความต่างที่มันเด้งมา
คือแบบพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะรู้สึกเลยว่าเออเราได้กำลังใจ เยอะมาก
แล้วเราก็รู้สึกว่าการให้กำลังใจตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ดี
นุ๊กก็อยากจะเอากำลังใจทั้งหมดแล้วก็แรงทั้งหมดเลยนะส่งต่อให้พี่นิ้งนะคะ
แล้วก็ให้พี่หนิงสู้นะคะ
อืมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะถ้าย้อนไปในยุคเก้าศูนย์เนี่ย
ไม่มีใครไม่รู้จักนุ๊กสุธิดารวมไปถึงพี่นิ้งกุลสตรีนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ป่วยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วก็ครอบครัวของทั้งคู่ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ